ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรง
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของดราม่าของแต่ละฝ่ายที่ก็สาดกันไปสาดกันมา
คือจริงเขาออกมาต้องการที่จะแก้ไขกฎหมาย
ให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสมรสกันอย่างเท่าเทียม
ทีนี้พอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็กและเยาวชนก็มีการออกมาแถลงขอโทษ
หลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
นางมุกดาพงสมบัติสสเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็กและเยาวชน

เข้ามายื่นหนังสือเรียกร้องที่สภา
คือต้องการเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมาย
ให้ทุกคนมีสิทธิ์สมรสอย่างเท่าเทียม
ทีนี้พอยื่นหนังสือเสร็จแถลงข่าวเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยนะ
มันมีช็อตหลังแถลงข่าวที่ คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
เขาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จูบค่ะ
จูบปากกันกลางตรงนั้นเลย

สภานี่ไงคุณธัญวัฒน์ไงสสพักอนาคตใหม่ที่ใส่หมวกเนี่ยนะคะ
ใช่ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไงว่าเฮ้ยมันเหมาะสมเหรอมันถูกแล้วเหรอ
ทีนี้นางมุกดาบอกว่าขอน้อมรับผิดที่ไม่รอบคอบแล้วก็ปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
รวมถึงยืนยันด้วยว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ

แต่ก็น้อมรับในฐานะที่เป็นประธานยอมรับผิดที่ไม่รอบคอบไม่ตรวจสอบไม่ถามเพราะ

คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในสภาอันทรงเกียรติของเราแห่ง
แหลงข่าวเขาก็จูบกันอะไรแบบนี้เรียกร้องสิทธิ์ต่างนานา
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงส่งไลน์มาบอกมาพูดคุยกันผ่านทางหน้าจอได้นะคะ
ส่วนทางด้านนายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็บอกบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
แล้วก็ได้ทำรายงานต่อประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
หลังจากนี้ก็จะมีการพิจารณาต่อไปว่าควรจะกำหนดบทลงโทษเอาไว้ไหม
หากมีการแถลงข่าวในสภาด้วยข้อมูลที่ไม่ชัดเจนไม่ใช่ข้อเท็จจริง
หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมแบบที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาก็มีการเรียกร้องค่ะ
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบจริยธรรมสสและกรรมาธิการชุดนี้
พร้อมทั้งมีการเรียกร้องให้สอสอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
เพราะถือว่าเป็นเรื่องอัปยศที่เกิดขึ้นในสภานะคะ
โอ้อ่า
จากเหตุการณ์จูบเย้ยสภาเท่านี้